ดูต่อกันที่สายมูกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมขากับพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่พี่มดดำเขาไปมานะคะที่บ้านเซกาที่บึงกาฬ นั่นเองนะคะหลายคนบอกว่าที่เนี่ยเนี่ยขึ้นชื่อลือชาเลยนะคะสำหรับปู่อือลือนั่นเองถ้าเกิดว่าใครที่ชอบในเรื่องของ พิธีต่างๆเนี่ยที่นี่หลายคนไปกันบ่อยนะคะทอ๋อี่นี่คือพิธีบวงสรวงใหญ่ที่ศาลปู่อือลือ

ลองเอาเศียรพญานาคมาเทียบก็ดูเหมือนเป็นภาพที่สามเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบกันให้ดูนะคุณผู้ชมนะภาพที่สามก็คือเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอ่าก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มควันธูปคล้ายกับเศียรพญานาคนั่นเองมีการนำมาตีความต่อด้วยนะเขาก็เขียนกันไปแบบนี้ค่ะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็แล้วแต่มุมมองคนที่เห็นโพสต์นี้ก็เข้ามา
แสดงความคิดเห็นว่าสาธุกันยกใหญ่เลยแถมบอกด้วยว่ามองเห็นไปในแบบเดียวกันด้วยพี่มดดำก็เลยนำมาโพสต์ซ้ำอีกทีใน ไอ จี ตัวเองนะคะเพราะว่าตัวเองบอกว่าฉันยังมองไม่เห็นอะไรเลยแต่หลายคนเห็นก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะคะสายตาของแต่ละคนก็มองต่างกันออกไป
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ